เดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันด้วย
ว่าวันนี้ราคาสินค้าของเราเป็นยังไงกันบ้างจ้า
มาดูกันเลยนะคะราคาหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะห้าบาทต่อฟองค่ะ
วันนี้จะพาไปเช็คราคาอาหารทะเลด้วยจ้ามาดูกัน
ปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หึกกล้วยแห้งนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนหอยแคลง สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้า